เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็ถือโอกาสทำบุญครบรอบหนึ่งปี

ซึ่งตอนนั้นเราเห็นว่าเธอโศกเศร้าเสียใจมากเลยนะคะ
โดยการนี้นะคะที่เธอทำบุญครบรอบหนึ่งปีของคุณพ่อที่จากไปเขาก็มีการทำทั้งสองศาสนาเลยนะ
คือคุณพ่อของเบลล่าเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามค่ะก็มีการทำพิธีฝังไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อครั้งที่เสียชีวิต
ส่วนคุณคุณแม่แล้วก็เบลล่าเนี่ยนับถือศาสนาพุทธค่ะเธอจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ก็คุณพ่อครบรอบเมื่อเดือนที่แล้วค่ะก็ไปทำบุญทั้งศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาพุทธที่เบลกับคุณแม่นับถือค่ะ
ผ่านไปไวมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทำงานตลอดด้วยค่ะ ค่ะ ก็เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังคิดถึงอยู่
คุณแม่โอเคมากๆเลยค่ะคือคุณแม่ค่อนข้างค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ มันเป็นเรื่องของการ ยอมรับความจริง ความจริงที่ยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิด
นี่แหละค่ะความคิดถึงก็ยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าเธอเองค่ะก็โพสต์รูปของคุณพ่ออยู่เรื่อย ๆ เลย
ติดหรือเปล่า มีอยู่คนเดียวค่ะคุณตอนนี้นะคะ คุณพี่เวียนั่นเองเออซึ่งเบลล่าค่ะก็บอกปัดเลยนะว่าไม่
มีอะไรค่ะพี่ แต่สถานะหัวใจก็สนิทสนมกันเหมือนเดิมค่ะ ไปทานข้าวกับเพื่อน แล้วมันก็มีไอ้อันนั้นน่ะคือแปะอยู่ในร้าน
เราก็เห็นว่าสวยดีเราก็ถ่ายรูปลงเฉยไม่ได้คิดอะไรค่ะ
เขินไหมเหรอก็ไม่ค่ะแต่ก็น่ารักดีค่ะ

แต่ว่าคือก็อยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
เบลไม่ได้รีบร้อนอะไรอยู่แล้วด้วย
นี่แหละค่ะเรื่องคุณพ่อเราก็เป็นกำลังใจให้สาวเบลล่านะคะ
ส่วนเรื่องพี่เวียน่ะ เรื่องนี้มันก็อิจฉาก็ไปตามระเบียบนะจ